พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่ต่างประเทศกันหน่อยนะคะ
ชาวไทยในต่างแดนก็พร้อมใจการจัดพิธีบำเพ็ญกุศล
เพื่อถวายพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหา
ภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบพิษ
เนื่องในวาระแห่งการสวรรคตสองปีค่ะ
ที่แรกนะคะพาไปดูที่วัดศรีนครินทราวราราม
เมืองเกรสเซนบาร์กรัฐโซโลทูนประเทศสวิสเซอร์แลนด์
หรือว่าสมพันธรัฐสวิตช์เมื่อวานนี้
นายจักรีศรีชวนะเอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์น

เพื่อถวายพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหา
ภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบพิษ
เนื่องในวาระแห่งการสวรรคตสองปี
ช่วงเช้านะคะมีพิธีทำบุญตักบาทและถวายพระทหารเพล
โดยมีพระเทพกิติโมลีเจ้าอาวาสวัดพระศรี
วัดศรีนครินทราวรารามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
ส่วนในช่วงบ่ายเอกอัครราชทูตและตัวแทนชุมชนไทยในสมพันธรัฐสวิต
ร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ด้วยการสงบนิ่งพร้อมร่วมกันร้องเพลงของขวัญจากก้อนดิน
ต้นไม้ของพ่อและในหลวงของแผ่นดิน
ในโอกาสนี้นายโทมัส บวกฮาร์ด กงสุลกิตติมศักดิ์ ณ นครบาเซิล
และภรรยาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่รวมถึงชุมชนไทยใน ชาวสวิต
ได้ร่วมพิธีกว่าสองร้อยคนค่ะ
ก็จัดพิธีบำเพ็ญกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบอพิษ
โดยมีนายวีรชัยพระราศัยเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงวาชิงตัน
และภรรยารวมถึงคณะข้าราชการไทยสมาคมชุมชนชาวไทย
และนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมพิธีโดยพร้อมเพลียงกัน
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์
โดยมีพระวิเทศธรรมรังศรีเป็นประธานฝ่ายส่ง
ขณะที่นักเรียนทุนระดับปริญญาโท
คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยจอร์สทาวน์บอกว่า
ตั้งใจร่วมพิธีนี้ซึ่งแม้ใช้เวลาการเดินทางนานกว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ
ซึ่งพิธีบำเพ็ญกุศลครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงการรวมใจของชาวไทยในสหรัฐ
ที่ยังคงรำลึกถึงในหลวงราชการที่เก้า
และจะสืบสารพระราชดำริแห่งความสามัคคีแม้จะอยู่ต่างแดนก็ตาม
ปิดท้ายที่ประเทศออสเตรเลียนะคะบรรยากาศที่วัดสังครัตนาราม
ก็เนืองแน่นไปด้วยชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติกว่า หนึ่งร้อย คน
ซึ่งก็พร้อมใจกันเข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาท
ในพิธีบำเพ็ญกุศลเพื่อถวายพระราชกุศลพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบพิษ
เนื่องในวาระแห่งการสวรรคตสองปี
ทั้งร่วมกันน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์
ส่งอุทิศพระวรกายประกอบพระราชกรณียกิจ
ซึ่งยังประโยชน์สุขและความเจริญรุ่งเรือง
ประชาชนชาวไทยและประเทศชาติ
ตลอดช่วงเวลาที่พระองค์ทรงคลองราช